ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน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

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

วันเสาร์และวันอาทิตย์คงไม่มีอะไรดีกว่า
อยู่บ้านนะครับเปิดเครื่องรับโทรทัศน์มากันทั้งครอบครัวทานอาหารไปด้วย
อะไรไปด้วยแล้วก็ชมรายการดีแบบนี้นะครับ
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิต

และมีใจรักในการร้องเพลงลูกทุ่ง

เงินตรงนี้รอเลยไม่อั้น

และหนุ่มที่จ่อรอคิวอยู่ตรงนี้นะคะ

ครั้งหนึ่ง
ท้าวสุรนารี
เคยได้มี
หนุ่มสาวคู่เคียงสาบาน
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
เบนส์ร้อง
ได้ครับ

ส่งผลให้เขามาถึงจุดนี้ได้นะครับ

คุณเบนส์ครับหนุ่มไร่สับปะรด
ยอมอดเพื่อบ้านอิ่มร้อง
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับเพชร
เหมือนเดิมครับทางด้านล่างก็เป็นครอบครัวของเบ้นนะครับ

เอาเงินจากรายการของเราไปแล้วแปดหมื่นบาท
บอกแล้วว่าอยากได้หนึ่งแสนบาท

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
มีผู้แข่งขันของเราหลายท่านทีเดียว

ถ้าพร้อมนะครับเรามาฟังกันเลยครับ
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท

ที่เห็นอาการไม่สมหวังของเบ้น
ไม่ได้เป็นอย่างที่วาดฝันไว้
เพลงที่ออกมาพี่ก็คิดว่ามันเป็นเพลงช้า
ซึ่งเหมาะกับสไตล์ของเบ้นไหมคะ?
เหมาะครับแต่แนวเก่าของพี่กุ้งไม่ค่อยจะได้ฟัง

ก็เป็นเพลงที่สร้างความยากลำบากใจให้กับเบ้นพอสมควรทีเดียว
ถ้าจะหยุดตอนนี้ได้แปดหมื่น
แต่ถ้าจะสู้เพื่อเอาหนึ่งแสนบาท
ตัวช่วยมีอีกสองตัวจะได้หรือไม่ได้ตรงนี้แหละครับ

เพลงที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาทคือเพลงที่หก
เบนส์ จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

จะสู้หรือจะหยุดครับ
เพื่อครอบครัวผมจะสู้ครับผม
ครอบครัวคือสิ่งที่เป็นแรงขับเคลื่อนและแรงผลักดันของเด็กหนุ่มคนนี้จริงนะคะคุณป่า

ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ตอนนี้เหลืออีกสองแผ่นป้าย เบนส์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แสดงว่าน้องไม่ได้จริง เลือกให้ดีครับเบนซ์ อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power

มาดูสิครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะสำเร็จไหม ขอให้ได้นะครับ
ตัวช่วย ในเพลงที่หกนะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาทแผ่นที่หนึ่งนั่นก็คือ

อย่าเพิ่งดีใจไปอันนี้เป็นแค่ลดไปแค่อีกหนึ่งเปาะนะ
มันจะต้องเหลืออีกเปาะสำคัญทีเดียวถึงแม้จะเป็นเพลงเก่ง
ต้องตั้งใจให้ดี ต้องร้องด้วยความระมัดระวังนะคะ เอาละครับ
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก เพลง มาครับ
ขอโชคดี
จะเป่าคาถามหารรวย
ดลหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปรทั้งที่อยู่โรงงาน

ให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน
อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆ
เป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนาท่องคาถาทั้งปี
พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา
โอมมัวเป่าคาถามหา ไร
แฟนผมมีรักใหม่
สิ้นสดใส แสนเศร้า
มัวหลงเชื่ออาจารย์
คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า
เลยเลิกเป่าคาถา

หลังจากร้องเสร็จแล้วพี่ต้องถามเบ้นว่าเป็นไง
โล่งครับแต่เมื่อสักครู่ตอนท่อนที่หนึ่งครับผม
ผมร้องไปแล้วตรงทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก

เรือไม่ได้ที่เวทีหนึ่ง
แล้วความรู้สึกวันนั้นคือเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นครับ
ทีแรกผมจะหยุดร้องแล้ว แต่อยู่มันออกมาเองจริงครับพี่

ทุกอย่างมันจะได้สดใส งดงามสำหรับครอบครัวของเบนส์นะครับ
คุณแม่คะ คุณพ่อคะ น้องแบมคุณย่า
เชิญบนเวทีค่ะกลับเรียนเชิญค่ะ

ไหมครับคุณย่า

นี่ก็คือโฉมหน้าของคนในครอบครัวของเบ้นที่เบ้นจะต้องดูแล นะครับ
ต่อไปนี้ผู้ชายคนนี้จะเป็นเสาหลักของบ้านแทนคุณพ่อเป็นรุ่นต่อไป
เอาละครับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท

ได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
เบนส์ ร้อง
ได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต